ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะที่จะเล่าให้ฟังค่ะเป็นนุ่มคนหนึ่งนะคะ
ตกงานเกิดอาการซึมเศร้าเงินไม่พอใช้

และทีนี้เดินผ่านธนาคารแห่งหนึ่งย่านบางรักนะคะ
ก็เลยตัดสินใจค่ะใช้ปืนบีบีกันที่ตัวเองมีอยู่
เข้าไปชิงทรัพย์นะคะจี้
ทรัพย์ได้เงินไปสี่พันบาทแต่ว่าสุดท้ายก็ถูกจับกลุ่มตัวไม่ได้นะคะ

ภาพนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดนะคะที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้
บันทึกภาพขณะที่นายศักดาวรวุฒิอายุห้าสิบแปดปี
เข้าชิงทรัพย์ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาปาโซทาวเวอร์ถนนสีลมเขตบางรัก
ช่วงบ่ายเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ
โดยพฤติกรรมก็คือนำกระเป๋าเป้สีดำที่เตรียมมา
ขึ้นไปวางไว้หน้าเคาน์เตอร์สามของธนาคาร
บอกพนักงานให้ส่งเงินมาใช้คำว่านั่งอยู่นิ่งเอาเงินใส่กระเป๋ามา
เขาบอกพนักงานแบบนี้พนักงานธนาคารถือว่าสติดีมากนะคะ
ไว้ตัวทันรีบเอากุญแจที่อยู่กับตัวเนี่ย
ล็อกเคาน์เตอร์ที่เก็บเงินไว้เลยนะแล้วก็กดออกมาไม่ได้
จากนั้นก็กดปุ่มสัญญาณขอความช่วยเหลือ
ซึ่งสัญญานี้ก็จะไปดังอยู่ที่สอนอนะคะ
ซึ่งหลังจากที่นายศักดาเห็นว่าไม่มีพนักงานอยู่แล้ว

ซึ่งเงินนี่เขาจะแบ่งเป็นอยู่ในลิ้นชัก

หยิบเงินจากเคาน์เตอร์ไปได้สี่พันกว่าบาท
ใส่กระเป๋าวิ่งหนีไปแต่ว่าไม่ทันนะคะ
ถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแล้วก็พลเมืองดีที่เขารู้
เพราะว่ามีการร้องขอความช่วยเหลือ
สอบสวนนายศักดา ตำรวจเอามาพูดคุยเล่าถึงชีวิตว่าไงฮะ
รันทดให้ตำรวจฟัง บอกว่าภรรยาที่อยู่กินกันมานานทิ้งไป ครับ
ก่อนหน้านี้ทำงานก่อสร้างในสมุทรสาคร
แต่ว่าตอนนี้ตกงานมาหกเดือนแล้ว
ไม่มีเงินใช้จ่ายไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน
สภาพจิตใจย่ำแย่
และที่สำคัญเขาบอกว่าไม่ได้ยินเสียงสั่งในหูตลอดเวลาเลยนะคะ
วันเกิดเหตุนั่งรถเมย์มาจากสมุทรปราการ
ค่าโดยสารไปยี่สิบบาทเหลือเงินอยู่หกสิบบาท
ลงรถเมย์ที่สวนลุมพินีเดินมาหนึ่งกิโลเมตรเห็นธนาคาร
แล้วคิดว่าธนาคารนี้ทำไมคนน้อยจัง

เลยตัดสินใจนะคะเอาบีบีกันของตัวเองที่ซื้อมาสามปีแล้วก่อเหตุเลย
อืม ตำรวจก็จับกลุ่มได้เพราะว่าทางประชาชน
แล้วก็รอปภเขาช่วยกันจับกลุ่มไว้ก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะแต่ว่าจากการตรวจสอบบอกว่าไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อน
และตรวจปัสสาวะไม่พบสารเสพติดด้วยค่ะ